วัดเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจและเป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุที่อยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะวัดคามวาสีจึงต้องกำหนดเขตหรือสีมาออกเป็นสามส่วนอย่างชัดเจนคือ
เขตสังขาวาสใช้เป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุ เช่น กุฏิ หอฉัน หอสวดมนต์ ศาลาการประเรียน และหอไตร
เขตพุทธาวาสใช้เป็นที่ประกอบกิจของสงฆ์ เช่น เจดีย์ วิหาร และโบสถ์
เขตสาธารณะในอดีตนั้นวัดมีอาณาเขตกว้างขวางมาก
จึงมีที่เหลือใช้ประกอบกิจกรรมทางศาสนาของประชาชน
และจัดงานประเพณีประจำปีด้วยเช่นงานบุญบั้งไฟงานสงกรานต์
หรือสร้างเจดีบรรจุอธิธาตุของผู้ตาย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน